คุณผู้ชมไปตามกันอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นผู้รับเหมาเสียชีวิตอยู่ในรถ
คือสภาพก็คือมีผ้าคลุมบังแดดคลุมอยู่มิดชิดนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องหลอนเพราะว่าภรรยาบอกว่าก่อนหน้า
ยังเห็นสามีมายืนกวักมือเรียกอยู่เลย
โดยความคืบหน้าในกรณีนี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนนะคะ
มีการพบศพนายสมเพชรทาสม อาชีพก็คือเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
เสียชีวิตอยู่ในรถเก๋งคันนี้นี่แหละค่ะ
แล้วก็จอดอยู่บริเวณชุมชนวัดโลกโมลีที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
คือเขาหายออกจากบ้านไปสองวันอันนี้ภรรยาบอก
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจค่ะคิดว่าไปนอนพักบ้านญาติ
สุดท้ายก็คือมารู้ว่าเสียชีวิต
ซึ่งภรรยาของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามี
ไปได้รถคันนี้มาประมาณสักสองอาทิตย์
คือมันก็ไม่ใช่รถใหม่อะค่ะเพิ่งไปถอยมาจากเต็นท์
แล้วก็สามีชอบดื่มสุราเป็นประจำ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตเพราะว่าดื่มสุรา
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะบางทีสามีก็เคยไม่อยู่บ้าน
หายออกไปจากบ้านแต่ก็จะไปนอนบ้านญาติ
ทีนี้พอรอบนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ภรรยาก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
คิดว่าไปนอนบ้านญาติเหมือนทุกครั้ง
แต่สุดท้ายมาพบเป็นศพนะคะ
ส่วนเพื่อนบ้านก็คือนายชัยวัฒน์ชัยปัญญา
เป็นคนขับรถตู้ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ปกติแล้วเนี่ยผู้ตายเป็นคนร่าเริง
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
แล้วหลังจากเกิดเหตุไปพบศพ
คาดว่าจะเสียชีวิตช่วงเย็นวันจันทร์

บอกว่ายังเห็นนายสมเพชรในคืนวันอังคารอยู่เลย
ช่วงสามทุ่มกว่าตอนที่เขานำรถมาจอดข้างเนี่ย
เห็นว่าผู้ตายยืนอยู่ข้างรถเหมือนกับยืนมองอะไรอยู่
แล้วเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้คุยกันนะ
เพราะว่าเพื่อนบ้านเองก็รีบเข้าบ้านจะไปพักผ่อนไง

ก็นี่ไงเขากำลังตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นวิญญาณหรือเปล่า
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าศพน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่เย็นวันจันทร์
แต่เพื่อนบ้านมาเห็น๓ทุ่มวันอังคาร
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจคือศพอืดแล้วนะ

ว่าเสียชีวิตมาหลายชั่วโมงหรือเป็นวันแล้ว
แล้วเพื่อนบ้านเขาก็มารู้ข่าวจากภรรยาของผู้ตาย
ว่าเสียชีวิตแล้วเพื่อนบ้านก็ตกใจสิคะขนลุกเลย

สิ่งที่เห็นตอนสามทุ่มวันอังคารน่าจะเป็นวิญญาณแน่นอน
เนื่องจากภรรยาของผู้ตายเองก็บอกเหมือนกัน
เห็นสามีเห็นสามีมายืนกวักมือเรียกนะคะ

ประมาณเกือบสี่ทุ่มครับสามทุ่มไปเนาะผมออก

เพราะว่าแกมาปกรถแกอยู่ไงแล้วก็

แล้วก็เลยการแกก็เออรถแกเนอะ
ปกติผมขี่รถเข้าบ้านแต่ผมมาจอดปุ๊บถ้าไขมาใกล้ๆถึงนี้ก็
ต้องดูกันว่าชาวบ้านดูแลกันเองครับประมาณนี้

ครับหันตัวคนเนี่ยแกก็ยื่นประตูเนี่ยคุมรถแก

ผมว่าหูมันตายแล้วผมเป็นยัง
ก็พูดแต่ว่าแมลงแม่บอกโทรไปเขาบอกอะไรเออเมื่อคืนนะผม

ผมรอมันเสร็จผมถึงจะครับแล้วแมลงแม่บอกเออตาย

ทีนี้ทางคดีค่ะตำรวจสพช้างเผือกก็บอกนะคะ
ญาติเองไม่ได้ติดใจการเสียชีวิต
ส่วนผลการตรวจพิสูจน์จากแพทย์ภาควิชา นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เนี่ย
ออกหนังสือรับรองการเสียชีวิตให้กับทางญาติแล้ว
ระบุสาเหตุนะคะว่าเกิดจากภาวะการทำงานของหัวใจผิดปกติ
แล้วญาติก็ไปรับศพนายสมเพชรนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดมนเทียนตำบลศรีภูมิ
และวันพรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพค่ะ ครับ